กติเงาก็ต้องมาทางนี้แหละตอนเช้านะ
ก็พระอาทิตย์อยู่ทางนู้นไงก็ต้องขึ้นทางนี้สิ
แต่วันนี้ตอนเที่ยงอยากจะมีอะไรให้ติดตาม

สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
มาพร้อมกับดวงอาทิตย์นะแต่เป็นดวงอาทิตย์ที่ยังปกติอยู่
ก็คือเงาช่วงเช้าเนี่ยก็จะไปทางทิศใดทิศหนึ่ง
แต่วันนี้ตอนเที่ยงเราจะไม่มีเงา

ว่าวันนี้ฝน เมฆฝนเนี่ยจะมาบดบังหรือเปล่าทำให้เราไม่เห็นปรากฏการณ์นี้หรือเปล่า
ดูกันหน่อยค่ะปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้ยังมีสองตัวเหมือนเดิมนะคะ
เฉพาะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมมรสุมประจำฤดู
แหมช่วงนี้ไม่ลดลาวาสอกเลยนะกำลังแรงอยู่เลยนะคะ
และบวกกับปัจจัยที่สองค่ะร่องฝนที่ยังคงพาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือ
สองตัวนี้ประสานการทำงานทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนต่อเนื่องไป
จนถึงนู้นปลายสัปดาห์เลยค่ะช่วงเช้าเช้านะคะฝนก่อตัวในทะเลค่ะ
และหลังจากนั้นค่ะหลังเที่ยงไปเล็กน้อยบ่ายโมงบ่ายสอง
เมฆเริ่มมาแล้วในพื้นที่ฝั่งรับลมทั้งหมดเลยนะคะ
ตั้งแต่ภาคเหนือเห็นไหมลากยาวลงมาในกาญจนบุรีราชบุรี
ชรบุรีนู้นยาวถึงภาคใต้เลยค่ะหลังจากนั้นช่วงเย็นเย็น
ค่ะส่วนเรื่องของคลื่นค่ะ อันดามันตอนบน ไม่ลดลาวาสองเหมือนกันเนาะคลื่นเนาะคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามสามเมตรสามเมตรนะคะ
ส่วนพื้นที่อ่าวไทยตรงนี้จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
ก็ต้องระมัดระวังในการเดินเรือด้วย
ช่วงนี้ภาคใต้ อ๋อ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ไหม
ก็มีฝนไงแต่พื้นที่ภาคกลางค่ะ
จุดที่ไม่มีฝนหรือว่ากำลังรอฝนตก
จุดนั้นอากาศร้อนอบอ้าวอาจจะร้อนได้ถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสเลยนะคะ